งานพระราชทานเพลิงศพแม่ทุมปฐุมวดีนะคะ

ก็ได้ประกอบพิธีขึ้นค่ะคุณผู้ชม

พร้อมให้กำลังใจพ่อรองและพี่ยุ้ยเป็นจำนวนมากนะคะ
ซึ่งก่อนจะถึงพิธีพระราชทานเพลิงค่ะ
ทางครอบครัวได้เคลื่อนร่างแม่ทุมจากสาราพ่วงจินดาไปยังเมนคุณผู้ชม
พ่อรองนะคะเลือกที่จะเดินตามโรงศพของแม่ทุมแทนที่จะนั่งรถไปค่ะ
แม้หลายคนจะท้วงติงนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายอากาศร้อนมากนะคะ
แล้วก็ระยะทางค่อนข้างไกลค่ะแล้วก็มีแดดร้อนจัดอย่างที่เห็นคุณผู้ชม
แต่ท่านนะคะก็ยืนยันว่าจะทำแบบนี้ค่ะ
โดยพ่อรองให้เหตุผลว่าอยากจะขอเดินเคียงข้างแม่ทุมให้นานที่สุด
ซึ่งพอมาถึงบริเวณเมนนะคะก็เห็นได้ชัดเลยว่า
พ่อรองอยู่ในอาการซึมแล้วก็เศร้าค่ะ
ลูกสาวนะคะพี่ยุ้ยปัธมวันนะคะก็ต้องคอยพยุงแขนคุณพ่ออยู่ตลอดเวลาค่ะ
ในพิธีนะคะได้มีการขับเสพาเกี่ยวกับประวัติของแม่ทุม
การแสดงนาฏศิลป์ไทย การขับร้องบทเพลงที่เป็นตัวแทนของพ่อรองนะคะ จากพี่เท่อุเทนค่ะ
การขับร้องบทเพลงที่มีชื่อว่าความทรงจำนะคะจากพี่ยุ้ยปัทมวันค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายนะคะที่ได้ร้องเพลงให้คุณแม่ได้ฟังค่ะ
ก็คือร้องทั้งน้ำตานะคุณผู้ชมอย่างภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งทำเอาบรรยากาศซึ้งปนเศร้านะคะจนคนในงานอดน้ำตาไหลตามไปไม่ได้เลยนะคะคุณผู้ชม
อยากเก็บเอาไว้แค่เพียงสิ่งดีๆ ถึงวันนี้มีแต่ความเหงาใจ ถึงแม้ว่าเราจะห่างแยกคนละทางที่ไป
ก็เป็นเพียงแค่ความสุขใจ เมื่อคิดถึงเธอ
นะคะก็เป็นความรู้สึกนะคะของครอบครัวแล้วก็ลูกสาวนะคะ
โดยในช่วงที่ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงค่ะพ่อรองก็ได้ขึ้นไปบนเมน
เพื่อส่งภรรยาสุดที่รักเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
แม้พ่อรองนะคะจะมีแววตาที่สุดเศร้าค่ะ
แต่เราก็ยังสัมผัสได้ถึงหัวใจที่แข็งแกร่งค่ะ
แล้วก็กลั้นน้ำตาไม่ให้ร้องไห้ออกมาได้นะคะคุณผู้ชม
ซึ่งทางพ่อรองและพี่ยุ้ยปรัฐมวัลนะคะ

ในวันที่ต้องมาส่งแม่ทุมในวาระสุดท้ายไว้ด้วยค่ะ ปลาบปลื้มแทนทุม และปลาบปลื้มแทนครอบครัวเราว่า
คนที่ เมตตาเราเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยดีเสมอมา ขอบคุณอย่างเดียวน่าจะไม่พอไม่รู้จะพูดคำไหนที่จะขอบคุณ หลายๆคนที่ทำให้เราที่แบบ ช่วยเหลือเราทุกอย่างเราก็ต้องเดินต่อไปเราก็ต้องห่วงคนที่ยังอยู่กับเรานะวันนี้
ส่วนคุณแม่ก็อย่างที่บอกก็อยู่ในหัวใจพวกเราอยู่แล้ว

ทุมก็จะอยู่ในหัวใจของคนบันเทิงทั้งวงการตลอดไปนะคะ
ซึ่งวันนี้นะคะทางครอบครัวก็จะนำอัฐิไปลอยที่สัตหีบ
ซึ่งครอบครัวของพี่ยุ้ยนะคะแล้วก็พ่อรอง
ก็คือทุกท่านก็รออยู่ตรงนี้เหมือนกันหมดเลย
ใช่ค่ะเป็นกำลังใจกับครอบครัวเขามูลคดีทุกท่านด้วยนะคะ